นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หาย
บินมาตายมาตอม เด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้
เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้
แต่ดอกไม้ได้แค่รอ
เมื่อไหรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผล่บินดมกลิ่นเกษรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเออคลอ
เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจทนพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่รอ
เมื่อไหร่ถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผล่บินดมกลิ่นเกษรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเออคอ จึงไม่พอ ให้เธอ เห็นใจ